คงต้องติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอัจฉริยะ
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาไปให้ปากคำนะครับ

เรื่องของคดีแจ้งความเท็จนะฮะแจ้งความเท็จ

เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเข้าให้ปากคำ
ตำรวจสภพระประแดงคดีแจ้งความแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐฐานให้การเท็จนะครับ
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมคุณอัจฉริยะเนี่ยระบุว่าวันนี้เอาซีดีมาแผ่นเดียวเท่านั้นแหละ
เพื่อยืนยันว่าแซนให้การเท็จซึ่งคำให้การของแซนขัดแย้งกับความเห็นของแพทย์หญิง
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาที่ระบุว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกที่ท้ายเรือ
เขายืนยันบอกว่าไม่ใช่แค่ซีดีแผ่นเดียวหลักฐานเนี่ยไม่ได้มีเพียงเท่านี้
จากพยานเป็นผู้เชี่ยวชาญสิบสองปากแล้วยังมีผลการทดลองว่าบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
รวมทั้งหลักฐานที่ยืนยันว่าบุคคล บนเรือ ได้แวะที่ ท่าเรือแล้ว มีการ เคาะ รองเท้าเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิด จาก การถูก ใบพัดเรือตำใน ลักษณะนี้
โดยใช้โปรแกรมนำมาขยายว่าบุคคลบนเรือไปทำอะไรที่นั่น
ตลอดจนสารที่อยู่ในร่างของคุณแตงโมและคนบนเรือเป็นสารชนิดเดียวกันที่คล้ายยานอนหลับ
เขาหวังว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษจะรับเป็นคดีพิเศษ
ส่วนที่เขาไปร้องขอความเป็นธรรมที่อายการนั้น
เนื่องจากมีธงในคดีหลักอันนี้คุณอัจฉริยะ อ้างแบบนั้นนะครับ
คือบอกว่าเป็นประมาทไปแล้วไงจึงไปยื่นหลักฐานในชั้นอัยการเพิ่มเติมครับ
คงไม่ให้อะไรเขามากหรอกวันนี้เพราะว่าเราก็แค่ให้เห็นว่าแซนให้การเท็จยังไง
แค่นั้นเองส่วนที่เขาก็มีธงของเขาแล้วว่าเขาต้องสั่งไม่ฟ้องอยู่แล้ว
เพราะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าแซนเท็จไอ้ที่ส่งอายการไปก็ตำรวจก็ซวยหมดทั้งคณะ
ถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราก็ไปมุ่งหวังว่าสิ่งที่เราจะทำได้ต่อไปคือ
เราก็ไปร้องขอความเป็นธรรมที่อายการนนทบุรีในเรื่องของแซนนะ
แต่ในส่วนของคดีฆาตกรรมเนี่ยอำพรางผมก็ไป เทมาหน้าตักที่ ดี เอส ไอ
ส่วนกรณีที่มีการประกาศปิดเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในคุณอัจฉริยะชี้แจงแบบนี้นะครับ
ใครเห็นนะครับเมื่อ ในวันนี้ คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ใช่เพจของเขานะ
แล้วข่าวการประกาศปิดเพจเนี่ยคุณอัจฉริยะชี้แจงบอกว่า
เป็นการกระทำของคนชื่อนายสุขสรรค์เจริญยิ่งอันนี้คุณอัจฉริยะบอกนะ
ซึ่งเป็นคนที่คุณอัจฉริยะตามหามานานแล้วเพราะว่าชอบแอบอ้างชื่อของเขา
ไปรับเงินบริจาคมีการโพสต์ภาพพาดพิงคนอื่นด้วยโดยเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มองว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายอาจยกรรมทางคอมพิวเตอร์
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานไปแจ้งความคดีนี้ครับ เราเตรียมที่จะตะครุบอยู่แล้วสัปดาห์หน้า เนื่องจากว่ามีการโพสต์เรื่องการรับเงินบริจาคเอาชื่อผมไปรับเงินบริจาคและอ้างว่าจะไปเล่นมวยนะแล้วก็มีการไปพาดพิงถึงบุคคลอื่นอย่างเช่นไปพูดถึงหมอปลามั่งพูดถึงทนายตั้มมั่งอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและแก๊งเนี่ยเป็น
มีอยู่ประมาณ สามสี่ คนที่ทำทำเรื่องนี้มาเพื่อเอาไว้โจมตีคนอื่นให้คนเข้าใจผิด